ซึ่งทีมนิสิตชมรมหุ่นยนต์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สร้างขึ้นมา
เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระการดูแลผู้สูงอายุภายในบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นทำงานบ้านช่วยยกสิ่งของเครื่องใช้
เดินไปยังห้องต่างๆและจดจำได้ว่า
สิ่งของในบ้านวางอยู่ตรงไหน
และที่สำคัญสามารถพูดคุยโต้ตอบอัตโนมัติ
เป็นภาษาอังกฤษได้อีกด้วย
ประเทศไทยและทั่วโลกเนี่ยได้เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบแล้ว คนแก่คนชราเนี่ยไม่สามารถพึ่งตัวเองได้ก็มีเยอะมาก ยกตัวอย่างอย่างใกล้ตัวเลยนะครับ ก็คือยายผมเนี่ยที่แบบไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องพกคนดูแลไปด้วย Walkie สามารถทำงานบ้านได้ ยกข้าวของเครื่องใช้ มี เอ ไอ ที่ฉลาดทำให้รู้ว่าข้าวของต่างๆในบ้านอยู่ตรงไหน สามารถเดินไปห้องต่างๆ ได้อย่างอัตโนมัติ และเราก็สามารถพูดคุยโต้ตอบกับน้องได้ด้วยเป็นภาษาอังกฤษ ในอนาคตนะครับ ผมหวังว่ายายผมเนี่ยและทุกๆบ้านเนี่ย
จะมีหุ่นยนต์คอยเคียงข้างพวกเราอย่างแน่นอนครับ
น้องเอิร์ธนายธนโชติสรรพกิจ
หัวหน้าชมรมหุ่นยนต์คณะวิศวกรรมศาสตร์
เปิดเผยด้วยความภาคภูมิใจว่า
ของผู้พัฒนาหุ่นยนต์สัญชาติไทยกว่า ห้าสิบ ชีวิต
จนสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ซึ่งงานนี้มีผู้เข้าแข่งขันหลายร้อยทีมทั่วโลก
และนี่จึงถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย
ที่สร้างชื่อเสียงไปไกลระดับโลก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน